คุณผู้ชมค่ะรับต่อจากช่วงเมื่อสักครู่เลยนะคะ
กับการไลฟ์สดของคุณนกอุศนีค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะดราม่าปมโลกสองใบนะคะ

เมื่อวานนี้นะคะคุณอาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัว
ก็ออกมาโพสต์ขอโทษขอโพยไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อช่วงสายวันนี้เองค่ะ
คุณนกอุศนีค่ะมาประมาณสิบเอ็ดโมงแปดนาทีฉันจำได้

ใช้เวลาทั้งหมดเกือบสิบนาทีคุณผู้ชม
หลังจากที่เธอเจอทัวร์ลงเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าเธอเป็นคนปล่อยแชทข้อความนี้คุณผู้ชม
คนที่เป็นตานทิพย์อะเรียกว่าเป็นทานเป็นตานคุณผู้ชมนะคะ

ชี้แจงนะคะว่าตัวเธอไม่ได้ก้าวไก่เรื่องนี้
อย่างที่หลายคนติติงกันมาค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเธอพูดคุยเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณจักรจันทร์นะคะ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเธอเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ
ส่วนข้อความที่โพสต์ออกไปนะคะก็เป็นความเข้าใจผิด
ยืนยันว่าที่ทำลงไปเพราะว่ารักและก็เป็นห่วงเพื่อนต่างหากล่ะ

เราก็อยากให้เพื่อนมีความสุขนะคะ แต่ในเมื่อเราเป็นสาเหตุ
ที่ทำให้เพื่อนเป็นทุกข์อยู่ตอนนี้ค่ะเราก็เสียใจ
คือนกก็ขอยืนยันว่านกมีเจตนาที่หวังดี
แล้วก็รักแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนจริงนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไลฟ์สดก็จบไปแล้ว
แต่คอมเมนต์คุณผู้ชมหลายคนก็เข้ามาติติงเนี่ยแหละค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดบันเทิงไทยรัฐขออนุญาตแล้วกันนะคะ
กราบสาไหว้สาพ่อแม่พี่น้อง

รอดูงานแต่งคุณจักรจันทร์ดีกว่าค่ะ

เชื่อว่าน่าจะเป็นงานช้างงานใหญ่
ที่มีคนในวงการบันเทิงของเราไปร่วมงานกัน

ก็มุฟออนกันต่อไปได้แล้วนะตอนนี้นะ